ที่คุณแม่คนสวยบ้างกระแตสุภักษรนะ
คุณแม่คนสวยของเจ้าคะเจ้าขาแล้วก็เจ้าคุณค่ะ
เธอบอกเลยว่าช่วงนี้นะทุ่มเทให้กับลูก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ล่าสุดนี่ขอปลีกเวลานะแป๊บเดียวเท่านั้นมางานอีเวนต์ค่ะ
แตก็เลยบอกว่าช่วงนี้นะแทบจะทุกนาทีเลยทุ่มเวลาให้กับลูก
คือวันหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมานะเตรียมอาหารไปส่งลูก
หมดวันแล้วเธอ รับลูกแล้วถึงเวลารับลูกแล้ว
หมดเวลาแล้วไม่ได้ทำอะไรแล้ว
แล้วก็พอถามถึงว่าโอกาสที่จะแบบเออมามีการแสดงบ้างไหมเนี่ย
แตก็บอกว่าติดตลกนะว่าเดี๋ยวรอสามีอนุมัติก่อนนะคะพี่
เจ้าตัวยังคงคิดถึงงานละครไม่คิดลาวงการแน่นอนค่ะ
ยังยังนะคะสามียังให้เลี้ยงลูกก่อน
คือตอนนี้มันแค่รับส่งลูกทำกับข้าว
ทำนู่นทำนี่ลูกมันก็หมดวันแล้วอะ
จะมีวันนี้ค่ะแล้วก็วันพรุ่งนี้ที่จะให้คุณย่ามาช่วยเลี้ยง
คือปกติที่บ้านเนี่ยกระต่ายจะเลี้ยงประมาณเก้าสิบ
คือนี่เราก็แบบพอมีงานปุ๊บเราก็จะแพลนว่าเออตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างนี้
เขาก็พูดค่ะเขาก็บอกว่าแบบนี้เดี๋ยวดูแลเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดูแลให้เราเองเราก็แบบโอเคโอ๊ยอย่ารอเลย อย่ารอเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มีงานแบบอะไรงานแบบสั้นเราก็รับอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานยาว
คงแบบน่าจะมีเวลาประมาณสองปี จะลาวงการอะไร ไม่ไม่ไม่ได้ถอดใจค่ะกระตาเชื่อว่ากระตาก็คงกระตาก็ยังชอบแล้วก็รักในการทำงานในวงการอยู่
แต่ว่าก็คือเวลาที่เรามีลูกมันก็คือเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุด
ครอบครัวมันก็คือสำคัญมากที่สุดแล้วก็เอาเวลาครอบครัวก่อน โอ้ คุณบอกเลยว่าเธอให้สัมภาษณ์ไปนี่คือนั่ง มองหน้าแบบ เพลินๆ เลยนะใช่ มีความสามารถ มากเลยที่ สำคัญใช่ลูกสาว ทำอาหารเก่งด้วยดิฉัน ชอบดูคลิปโอ้โห เราเพลินนะใช่ไหมเธอสวยมากเลยอะหุ่นเอยอะไรเอยนี่คุณแม่ลูก สองนะ กลับวงการ นะคะแฟนๆคิดถึง ค่ะ เออ